อีกหนึ่งผลงานเพลงคุณผู้ชมเพลงนี้เนี่ยถือว่าตอนนี้นะเป็นเพลงที่
ฮอตฮิตมากช่วงนี้กระแสเพลงแนวลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยมาแรงจริง
นอกจากจะร้องเองแล้วเนี่ยนะคะ
แซคชุมแพรเขาลงทุนเป็นอะไรรู้ไหมคุณ พระเอก เอ็ม วี เป็นอะไรคะ
นี่ก็ทำเอาแฟนเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ชื่นชมในการแสดงของนักร้องหนุ่มกันยกใหญ่เลยนะคะ
แถมยังพากันเมาส์มอยต่อด้วยว่าที่แสดงเก่งขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่ากำลังอินเลิฟอยู่กับนางเอกเอ็มวีหรือเปล่า
งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
เปล่าครับไม่ได้เป็นแฟนกันครับผมแค่แค่ร่วมงานกันครับผม
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรกันจริง
ทำไมเสียงสูงจัง อ้าว
ยืนยันครับผมสนิทกันไหมก็ประมาณนึงครับผม
เพราะปกติแล้วแซ็กก็เป็นคนที่ไม่ชอบคุย

เป๊กเหรอครับ ก็ได้ก็ได้ได้ครับผม
สเปคแล้วก็เรียบง่ายครับผมเป็นเป็นผู้หญิงที่เรียบง่ายครับผม
ง่ายครับเป็นแม่บ้านแม่เรือน
หลังจากจบงานก็ไม่ได้คุยกันเลยครับผม

ยังยังครับตอนนี้ก็ขอทำงานก่อน
ขอทำงานก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โห
ดวงงานมันรุ่งพุ่งแรงจริง
ยอดวิวคำฮักไปเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ล้านวิวเท่านั้นเอง
เบา ปล่อยมาสองเดือนกว่า

แต่ว่าน้อยคนนะที่จะทำได้แบบนี้นะคะ

ชุมแพรไม่มีใครไม่รู้จักแล้วชื่อนี้
นะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะกับซิงเกิลล่าสุดนะคะคำฮักแล้วกันค่ะ